พิศนุโลกก็มีเรื่องหลอนเรื่องความเชื่อเหมือนกันนะคะ
ผู้ชายคนนึงออกจากบ้านตั้งแต่แปดโมงเช้าวันที่ยี่สิบหกเมษายน

เพราะว่ากรีดยางไม่ได้ช่วงนี้ด้วยพิษโควิดระบาด

หายไปเลยค่ะติดต่อกับทางบ้านไม่ได้

สุดท้ายพบเป็นศพอยู่ใต้หน้าผาความสูงสี่เมตรนะคะ
แล้วก็ถูกก้อนหินทับร่างเอาไว้ด้วย
คาดว่าน่าจะพลัดตกหน้าผาค่ะ
ผู้ตายคือในพุทธทัพพิลานะคะอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านใหม่ไทยเจริญตำบลบ้านกลางค่ะ
ใกล้กับศพเนี่ยพบกระเป๋าเป้สีน้ำเงิน
แล้วก็ถังพลาสติกหนึ่งใบที่มีรังพึ่งอยู่ข้างในนะคะ
คือผู้ตายเนี่ยเขามีอาชีพรับจ้างกรีดยางพารา
แต่ช่วงนี้เขาออกไปทำงานไม่ได้ติดพิษโควิดสิบเก้า
ตัดสินใจจะไปหาน้ำผึ้งมาขายในราคาขวดละสองร้อยบาท

เพื่อตีโพรงพึ่งที่อยู่เหนือศีรษะ
แล้วก็คงพลัดตกลงมาแล้วโดนหินถล่มทับซ้ำจนเสียชีวิตค่ะ
ก็เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าทำใจไม่ได้เลย
เพราะไม่ได้มีการร่ำลากันศพก็ไม่กล้ามองด้วยซ้ำ
เพราะว่าก็ถือว่าเสียชีวิตแบบสยดสยองค่ะ

แถมหาก็หาไม่เจอด้วย
ซึ่งคนที่ไปหาเจอเนี่ยนะคะคือนายเสมียนพุทธรักษ์เป็นน้าชายผู้ตายค่ะ
เขาบอกว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
จนต้องพึ่งศัยศาสตร์ต้องพึ่งหมอดู

มีคนทรง จุดทูบ จุดทูบก็ก็ไม่นานครับ พอจุดทูบก็ เดินไปเลยเดินตามทูบไป
เขาบอกมาว่าอยู่ทิศเหนือขอตะวันตก
เขาบอกจะมีหน้าผาอย่างนี้
แล้วก็ตามทูบไปทีนี้หมาก็วิ่งมา
ก็เนี่ยค่ะตามทูบไปที่จุดไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาจนเจอศพ
แต่เอาเป็นว่าคืออย่างที่บอกความเชื่อส่วนความเชื่อนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ต้องระมัดระวังตัวด้วย
เข้าปงเข้าป่าบางทีทางไม่ชิน
มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงแบบนี้ได้นะคะ ใช่ครับ